เอาล่ะช่วงนี้มาเตือนภัยพ่อค้าแม่ค้ากันหน่อย
หลายคนเวลาไปซื้อวัตถุดิบเอามาประกอบอาหาร

ก็ต้องไปซื้อเนื้อมงเนื้อหมูกันบ้าง
หลายต่อหลายครั้งที่โดนโกง
ล่าสุดค่ะแม่ค้าอาหารตามสั่งรายนี้ก็โดนเหมือนกันค่ะ
ไปซื้อเนื้อหมูป่าสดมาทำอาหารขาย
แต่ที่เจอไม่ได้มีแต่เนื้อหมูนะคะ
มีตะกัวมาด้วยถ่วงน้ำหนักไงคะ
เวลาชั่งเนี่ยส่วนใหญ่เราเจอที่กุ้งใช่ไหมพวกอาหารทะเล

หมูก็มาเนี่ยยัดตะกัวเข้าไปแบบนี้ค่ะ
พอเวลาชั่งน้ำหนักปุ๊บมันก็ได้น้ำหนักที่เกินจริง
คือบางทีซื้อเยอะแม่ค้าก็ไม่ได้ดู ขาหมูทุกอันอะนะ มันเช็คได้ไม่หมด
ค่ะนี่คือนางสายพินโป๊สุวรรณนะคะเป็นแม่ค้าอาหารตามสั่ง
ในตำบลเขาคันทรงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ก็โพสต์ลงเฟซบุ๊กหลังจากที่ไปซื้อเนื้อหมูป่าที่ตลาดในตำบลคลองกิวค่ะ
ราคาเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทก็กะว่าจะเอามาทำอาหารขาย
แต่จังหวะที่เอาเนื้อหมูมาทำความสะอาดแล้วก็กำลังหั่นอยู่เนี่ย
ตอนแรกคิดในแง่ดีเป็นคนมองโลกในแง่ดี
เออกระสุนปืนละมั้งที่ยิงหมูป่า
แต่พลิกไปพลิกมาหารอยยิงไม่เจอจริงค่ะ
ชัดเจนเลยว่านี่จงใจยัดตะกัวแน่นอน
เพื่อเพิ่มน้ำหนักแล้วก็โกงราคา
นางสายพินบอกว่าสามวันก่อนไปซื้อเนื้อหมูป่า
ที่ตลาดเดียวกันก็เจอเม็ดตะกัวเหมือนกัน
ขอเตือนแม่ค้าที่ไปซื้อเนื้อสัตว์เลยนะคะ
ระวังสิ่งแปลกปลอมยัดมาถ่วงน้ำหนักด้วย
และที่สำคัญไอ้ตอนโดนโกงนั่นน่ะก็เรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าเกิดมันหลุดเข้าไปในอาหาร
ถ้าหลุดเข้าไปในอาหารลูกค้าเนี่ยได้รับอันตราย
ทางคนขายเองก็เสียชื่อเสียงด้วย

แล้วตะกัวอยู่ในหม้อสารตะกัวมันก็จะละลายไปกับน้ำด้วย
แล้วมันก็จะเข้าสู่ร่างกายของผู้บริโภค นะครับ
โดยงานที่เกี่ยวข้องไปดูนะคะพิกัดเนี่ย
คือตลาดในตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึง